ทางด้านของนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล
แห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะคะ ว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล
จะได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
ชุดใหญ่ต่อไปในปีหน้าค่ะ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
จัดงานครอบครัววอเล็กบอลไทยหัวใจเดียวกันที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิป
ซอฟเอฟรินเพื่อมอบเงินรางวัลให้ผู้ฝึกสอน
นักกีฬาทุกชุดทุกประเภทและเจ้าหน้าที่สมาคม
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมเป็นจำนวนเงิน สิบห้า ล้านบาท
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล
แสดงให้เห็นว่าวงการวอลเลย์บอลไทยพัฒนาขึ้นมาก ส่วนประเด็นหัวหน้าผู้ฝึกส
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
นายสมพรยืนยันจะให้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล
ทำหน้าที่ต่อไปในปีหน้าค่ะ
โดยโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยปีหน้า

เช่นกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่มาเลเซีย
รวมถึงชิงแชมป์เอเชียทั้งชายและหญิง
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดด้วยค่ะ